เป็นเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุก่อนหน้านี้

เรียนก็ต้องมีวันจบ

ก็ต้องรับประกาศนียบัตรนะคะ

โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุตำบลเทพนคร
นะคะ นายณเรศอินทปัตนายกเทศบาลตำบลเทพนคร ครับ

ให้กับบรรดาผู้สูงอายุที่ใส่ชุดนักเรียนมาเรียนแบบนี้
สร้างสุขผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด คน

ใส่ชุดนักเรียนไปรับมอบประกาศนียบัตรค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ต้องใส่คอซองเหมือนกันนะคะ
โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุที่ตำบลเทพนคร
เขาจัดการเรียนการสอนศึกษาส่งเสริมผู้สูงอายุ

เรียนรู้วิธีการดูแลตัวเอง
การออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร
การปรับสภาพจิตใจรวมทั้งอารมณ์ของผู้สูงอายุ
ให้เป็นไปตามวัยด้วยนะคะ
และที่สำคัญนี่เลยค่ะ
หลังมอบประกาศนียบัตรแล้ว
ทั้งผู้บริหารวิทยากรและครูพี่เลี้ยง
ก็จะต้องมาขอขมานักเรียนด้วย

อาจจะมีอาการล่วงเกินกันไปบ้าง
เพราะว่าอยากจะให้ความรู้กับบรรดานักเรียน

ก็เลยสุดท้ายแล้วจบหลักสูตรก็ต้องมาขอขมา
จบหลักสูตรแบบนี้เด็กคงคิดถึงกันแย่เลยนะ

หรือไม่ก็ชวนไปติวหนังสือเพราะว่าต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่อ
เพื่อนผู้สูงอายุเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญนะ
ทั้งลูกหลานด้วยดูแลท่านหน่อยนะครับ